คุณผู้ชมค่ะข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ไปเริ่มกันที่ความไม่สงบ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้เกิดเหตุคาร์บอมที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลานะคะ
ล่าสุดช่วงสายวันนี้ค่ะเกิดเหตุการณ์อีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์คนร้ายสี่คนค่ะแต่งกายเรียนแบบลักษณะคล้ายกับทหารพราน
ชุดสีดำทำทีว่าไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้
ซึ่งมีอาสาสมัครรักษาดินแดนเขาคอยปกป้องคุ้มครองคุณครูอยู่
พอสบโอกาสเท่านั้นแหละค่ะคนร้ายทั้งสี่คนที่แต่งกาย
ลักษณะคล้ายกับทหารเนี่ยนะคะใช้อาวุธปืนสงครามที่เตรียมมาเนี่ย
กราดยิงอาสาสมัครทั้งสี่นายเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ส่วนครูแล้วก็นักเรียนในโรงเรียนจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็พากันอกสั่นขวัญแขวนนะคะเสียขวัญก็เลยมีการสั่งปิดโรงเรียนทันทีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือบริเวณใต้อาคารเรียนของโรงเรียนบ้านบูโกะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลประจันทร์อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายบุกใช้ปืนสงครามกราดยิงเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดง
อำเภอยะรังเสียชีวิตสี่ศพค่ะสี่ศพก็คือประกอบด้วย
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายประกอบด้วยทหารตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
นำกำลังเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานด้วยนะคะ
ส่วนทางโรงเรียนหลังจากที่เกิดเหตุ
ก็สั่งปิดโรงเรียนแล้วก็มีการแจ้งให้ผู้ปกครอง
มารับบุตรหลานกลับบ้านทันที
ค่ะ จากการสอบสวนนะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนักเรียนกำลังทำการเรียนการสอนกันอยู่ค่ะมีอสทั้งหมดสี่นายคอยดูแลปกป้องดูแลเรื่องของรักษาความปลอดภัยให้กับครูแล้วก็นักเรียนแล้วปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยนะคะมีจังหวะหนึ่งมีคนร้ายสี่คนแต่งกายชุดสีดำคล้ายกับทหารก็คือคล้ายกับทหารพรานนะคะเดินเข้ามาทำที
จ้องเป็นอดีตครูเกษียณอายุข้าราชการแล้วนะคะที่อำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลาแล้วก็ขโมยรถของครูจ้อง
ซึ่งเป็นรถกระบะไปก่อเหตุคาร์บอม
ที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลานะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะหน่วยเฉพาะกิจสงขลา
ก็มีการสนที่กำลังทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
เข้าไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยที่เชื่อว่า
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เข้าไปตรวจค้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นขนำ
ถ้าเกิดว่าภาษาปากใต้ก็เรียกว่าหนำนะ
ไปตรวจค้นในพื้นที่หมู่ที่สองบ้านควนรัน
ไปตรวจค้นเนี่ยซ้ำอีกครั้ง หลังสืบทราบมาว่าเป็นสถานที่ใช้ประกอบระเบิดคาร์บอมซึ่งมี
ร่วมการตรวจค้นในครั้งนี้ด้วย
ไปตรวจพบค่ะโทรศัพท์มือถือหลายเครื่อง
แล้วก็เหล็กเส้นที่ตัดเป็นท่อนแล้วนะคะ
ส่วนผู้ต้องสงสัยสองคนหลบหนีไปได้นะคะ
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ารู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร
คือก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าหน้าที่สามารถไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้สามคน
แล้วก็มีการไปซักถามมีการไปสอบปากคำ
ทั้งสามคนล่าสุดยังคงปฏิเสธนะคะ
แล้วก็ช่วงดึกกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้เพิ่มเติม
อีกห้าคนก็รวมเป็นทั้งหมดแปดคน
ไปควบคุมตัวมาได้ในพื้นที่บ้านควนหลัน
แล้วก็ส่งตัวทั้ง ห้า คนไปยังศูนย์สักถามที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด
เพื่อขยายผลการติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ที่ก่อเหตุการณ์ไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่บอกว่า
จากเหตุกรณีที่เกิดขึ้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
มุ่งเน้นงานด้านการข่าวในการติดตามจับกลุ่มคนร้าย
รวมทั้งก็กำชับให้หน่วยงานด้านความมั่นคง
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างรัดกลุ่มแล้วก็เข้มงวด
รวมทั้งเอ็กซาเรย์พื้นที่รับผิดชอบ
เพื่อไม่ให้กลุ่มคนร้ายแฝงตัวเข้ามาพักพิงในพื้นที่
แล้วก็เคลื่อนไหวอย่างเด็ดขาดนะคะ
ข่าวแรกข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายมาก่อความสงบไม่สงบในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ค่ะ